คุณได้นอนไหมที่ถามเพราะอะไรรู้ไหม
บ้านคุณอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุมากเลย
เหตุไฟไหม้เกิดขึ้นที่ซอยวิภาวดียี่สิบสอง แล้วไป ดูกันหน่อยค่ะ ใกล้กันเลย
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นโกดังเก็บแบตเตอรี่รถ
พอพูดแบบนี้ก็น่ากลัวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม วิภาวดี ยี่สิบสอง อยู่ตรงข้ามกับทางไทยรัฐทีวีนั่นแหละ แล้วโหถึงบอกไงอยู่ใกล้ซอยบ้านคุณคิงเมื่อคืนคุณเห็นเหตุการณ์อะไรนี้มั้ง

เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยก็ระดมรถดับเพลิงมาสามสิบกว่าคัน
คิดดูคุณผู้ชมมาดับเพลิงตรงจุดนี้ซอยวิภาวดียี่สิบสองค่ะ
เป็นอาคารเก็บสินค้าของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
แล้วไฟมันไหม้อาคารสี่ชั้น
ดูสิแสงไฟนี่โหมกระหน่ำความเสียหายเต็มแล้วนะคะ
เต็มพื้นที่เลยในอาคารนะมีสินค้าพวกส่วนหนึ่งก็เป็นแบตเตอรี่
รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าวัตถุไวไฟอยู่แล้วอะค่ะโอ้โห
บึ้มบั้มบึ้มบั้มเกิดเสียงระเบิดดังขึ้นต่อเนื่อง
แล้วด้านหลังอาคารมันก็ซุดตัวลงด้วย
ที่เกิดเหตุมันอยู่ใกล้ใกล้กับโชว์รูมรถหรู
พนักงานโชว์รูมเองต้องเร่งย้ายรถหรูรถหรูกลางดึกเนี่ย

ถ้าเกิดไฟมาลามมูลค่าความเสียหายเยอะแน่นะคะ
แล้วตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยทางรอปภ.
ของอาคารที่เกิดเหตุเป็นผู้แจ้งมาว่าเจอต้นเพลิง
มันไหม้จากสายไฟฟ้าก่อนแล้วมันบึ้มมีเสียงระเบิดขึ้น

นี่ยังดีนะช่วงนั้นไม่มีคนอยู่ในอาคาร

มันไม่ลามไปยังบ้านเรือนคนอื่นที่อยู่แถวนั้น

แต่ถามว่ามีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเป็นอะไรไหม
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสำลักควันสองรายค่ะ
แล้วเมื่อเช้านี้นะทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ก็เริ่มทยอยถอนกำลังออกจากจุดตรงนี้แล้ว
เพราะว่าตลอดทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนจริง
คุณผู้ชมอาคารตรงนี้เฝ้าระวังฉีดน้ำ
เลี้ยงเอาไว้ตลอดทั้งคืนเลยกลัวไงว่าเดี๋ยวไฟมันจะปะทุขึ้นมา
ส่วนความเสียหายเนี่ยเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่มาประเมินอีกครั้งหนึ่งนะคะ
รวมถึงสาเหตุด้วยทำไมถึงไหม้

สายไฟมันไหม้มาได้ยังไง
เดี๋ยวรอจากกองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ด้วยนะคะ
ซุดไหมจะถล่มไหมอันตรายหรือเปล่าเดี๋ยวรอการตรวจสอบเพิ่มเติมครับ